เศรษฐกิจติดจอวันนี้มาดูที่กลุ่มของคนขับรถแท็กซี่รวมตัวกันไปที่กรมการขนส่งทางบกเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของการปรับมิเตอร์ครับทั้งรอนานแล้วก็จ่ายแพงกว่าเดิมรวมทั้งไม่คุ้มค่ากับเรื่องของค่ามิเตอร์ที่ได้
ขึ้นไปครับ นายวรพลแกมขุนทศนายกสมาคมวิชาชีพผู้ขับรถยนต์สาธารณะแท็กซี่
พร้อมกับตัวแทนของสมาชิกวันนี้เดินทางไปหาลือกับผู้บริหารของกรมการขนส่งทางบกครับ
บอกปัญหาความเดือดร้อนในการปรับมิเตอร์เป็นอัตราใหม่
หลังจากที่มีการเปิดปรับมิเตอร์นะฮะตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมจนถึงวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว
ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตแต่ว่าเขาเจอปัญหาเรื่องของรอคิวนานคนไปปรับมิเตอร์เยอะ
การจ่ายค่าปรับมิเตอร์ สามร้อยถึงห้า สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทต่อคัน
จากเดิมเนี่ยมีการปรับมิเตอร์ครั้งล่าสุดนะฮะปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยตอนนั้นจ่ายแค่ หนึ่งร้อย บาทต่อคันเท่านั้น
แต่ปัจจุบันนั้นผู้ให้บริการมีการยกเลิกกิจการไปแล้ว
ทำให้ต้องเสียเงินซื้อมิเตอร์ใหม่ราคา สามพันห้าร้อย บาทแน่นอนนะครับ
กระทบกับเรื่องของค่าใช้จ่ายและค่าครองชีพรวมทั้งเรื่องของค่าโดยสารที่ปรับขึ้น

ก็ไปพูดคุยแล้วก็ยืนยันนะครับว่าทางกรมไม่ได้เป็นคนเรียกเก็บค่าธรรมเนียม
แต่เป็นเอกชนที่เข้าไปให้บริการเป็นการเรียกเก็บนะฮะ
แล้วก็จากการตรวจสอบล่าสุดแล้วตอนนี้ไม่มีการรอคิวนานแล้ว
เพราะว่ามิเตอร์แท็กซี่มีการปรับไปแล้ว ห้าหมื่น คัน
จากทั้งหมด เจ็ดหมื่น คันในระบบนะครับ
วันนี้คือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นวันสุดท้ายแล้วครับ

ถ้าแท็กซี่คันไหนยังไม่สามารถไปดำเนินการได้ทัน
ก็ให้ไปปรับที่บริษัทเอกชนที่เขาเปิดให้บริการปรับมิเตอร์
แล้วก็ไปซิลตะกัวที่กรมการขนส่งทางบกให้มันถูกต้องซะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นรถที่มีอายุการใช้งานเก้าปีขึ้นไป
แต่เดี๋ยวกรมการขนส่งทางบกจะประสานบริษัทมิเตอร์ใหม่
เพื่อมาเปลี่ยนแล้วก็มาให้บริการอย่างถูกต้องต่อไปนะครับ